ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมยังคงจำกันได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็คือ

เราได้นำเสนอว่าตำรวจสามารถไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ที่ใช้ชื่อว่าแก๊งมันทุกเม็ด
ถามว่าทำไมชื่อแก๊งอย่างนี้เพราะว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขาชื่อนายโกแก่

พฤติการของเขาก็คือบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถลงทุนได้

ลงทุนอะไรก็คือเอายาบ้าไปขายก่อนจ่ายทีหลัง

แต่ถ้าเกิดว่าลูกข่ายเบี้ยวเนี่ยโอ้โหก็โดนหนักเหมือนกันนะคะ

ถามว่าวันนี้ทำไมเรานำเรื่องนี้กลับมาพูดกันอีก
ก็เพราะว่ามันมีคลิปปรากฏอยู่ในเพจหนึ่ง
ชื่อว่าเพจร้อยเอ็ดมันทุกเม็ดเนี่ยนะคะ
ลักษณะพฤติการของแก๊งนี้ก็คือทุบตีค่ะ
คุณผู้ชมทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทุบทั้งตีลูกข่าย
ที่เอายาของเขาไปขายแต่กลับเบี้ยวหนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอามาดูนะ
ว่าแก๊งแรกที่โดนจับกลุ่มไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย
กับแก๊งนี้เนี่ยเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า

แต่คลิปนี้มันออกมาต่างช่วงเวลากัน
ใช่แล้วค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่า
กลุ่มชายชะกันกำลังรุมทำร้ายคนหนึ่ง
เตะทั้งต่อยกระทืบแบบไม่ยั้งเลยค่ะ

ใช้ไม้เบสบอลตีไปผู้ชาย

ผู้ชายก็พยายามที่จะยกมือ
ขอโทษขอชีวิตขอร้องแต่เขาไม่ไหวค่ะ
ใช้ปืนจ่อไปที่ลำตัวของผู้ชายคนนั้นอีกนะ

สนทนาในคลิปก็คือประมาณว่า
คือเค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเบี้ยวเงินค้ายา
นอกจากนี้ยังมีคลิปอื่นนี่นะคะคุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่ง
คล้ายกันเลยคาดว่าน่าจะเป็นเครือข่ายค้ายาที่ถูกทำร้ายร่างกายจากการเบี้ยวเงิน
ซึ่งส่วนใหญ่ลักษณะพฤติการของแก๊งนี้ที่ไปกระทำต่อคนที่เบี้ยวเงินเนี่ย
คือคล้ายกันเลยนะไปเนี่ยเตะก่อนต่อยก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจร้อยเอ็ดมันทุกเม็ด
พอเผยแพร่ออกไปแบบนี้พอเหมือนแบบให้เป็นกระแส
ให้มีคนเข้ามาดูพอคนเข้ามาดูเป็นตัวอย่างนะ
ว่าถ้าเกิดว่าคุณเบี้ยวเนี่ยคุณก็จะทำแบบนี้คือไปคูไงฮะ

พอขู่เสร็จได้สักพักหนึ่งเขาก็ลบคลิปนี้ออกไป
ถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่พลตำรวจตรีสมชายนุ่มโต
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
บอกแบบนี้บอกว่าได้ดูคลิปนี้แล้ว
ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายกฎหมายเป็นอย่างมาก
ตอนนี้ได้ส่งสายสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูซิว่า
เป็นแก๊งค้ายาเดิมที่เคยถูกกวาดล้างไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
รวมทั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจริงหรือไม่
นอกจากนี้ผู้การร้อยเอ็ดยังบอกด้วยนะว่าตอนนี้
ยังแนะนำบุคคลที่ปรากฏในคลิปที่ถูกทำร้าย

ไปแจ้งความเอาผิดที่โรงพักเลยนะคะ

ที่มีการนำมาแชร์ใหม่เข้าใจว่าเพื่อต้องการ

ลูกข่ายที่เบี้ยวเงินเบี้ยวหนี้
อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้เร่งรัดตัว
หนึ่งในอดีตแก๊งมันทุกเม็ด
มาขยายผลว่าแก๊งนี้ยังอยู่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าการกระทำลักษณะแบบนี้คือท้าทายอำนาจของกฎหมายเป็นอย่างมาก
ค่ะก็ต้องตรวจสอบว่าสรุปแล้วเป็นแก๊งเดียวกันไหม
ที่คลิปที่แชร์ออกมาหลายคลิปเนี่ยนะคะ